ต่อไปค่ะคุณคะ ซัมเมอร์ตอนนี้มันร้อนมากๆเลยนะ
ก็เป็นธรรมเนียมทุกปีค่ะที่ดาราเนี่ยจะมาสลัดผ้าอวดหุ่นเซ็กซี่กัน
ไซส์มินิเนี่ยหมายถึงตัวเธอนั้นเล็กนะคะแต่ว่าสัดส่วนหน้าอกหน้าใจเธอเนี่ยโอ้โหมาเต็มเลยค่ะ
คุณดูเชื่อไม่เชื่อแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นอย่างภาพที่เห็นอยู่นะคะ
เธอมีการตัดเพาะนิตยสารฉบับหนึ่งค่ะว่าเอาภาพของเธอมาขึ้นปกเนี่ย
ออกจะเซ็กซี่โชว์ความวิวเกินงานของเธอไปนิดนึงนะคะ
ก็เป็นภาพหน้าปกโฟโต้บุ๊กของเธอนั่นเองค่ะ
แต่ว่าคุณคะไม่ต้องซีเรียสไปหรอกนะคะ
เพราะว่ารับรองว่าใครที่เห็นเซตภาพแฟชั่นของเธอถ่ายแล้วเนี่ย
อ้าปากค้างไปเลยซีดปากเลยค่ะเพราะความเผ็ดพริกยกสวนอย่างแน่นอน
ซึ่งวันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐมีภาพบางส่วนมาเรียกน้ำย่อยกันด้วยค่ะ

แบบนี้เธอจะสร้างปรากฏการณ์เกลี้ยงหมดแผงอีกครั้งได้หรือไม่
ลุ้นกันค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะคะ จะวางแผงทั่วประเทศค่ะคุณ
ดูเป็นแบบเซ็กซี่น่ารักใสนะคะ
เป็นเซ็กซี่ขี้เล่นนะคะให้หนุ่มๆได้วุ่นวายได้กระวนกระวายหัวใจกัน ใช่ค่ะ